อีกเรื่องหนึ่งที่เราตามกันก็คือ กรณีที่แม่เนี่ยพาลูกสาวแท้ๆวัยห้าขวบไปแจ้งความ ให้ดำเนินคดีครับครับ
เพราะว่าลูกสาววัยห้าขวบถูกพ่อแท้ข่มขืนนะคะ
ทีนี้ความคืบหน้าในเรื่องนี้ไปตรวจสอบกันหน่อย
เพราะว่าเมื่อวานนี้พ่อก็ได้เข้ามอบตัวแล้ว

พอเมื่อวานช่วง สิบโมงเนี่ยตำรวจเขาก็มีการรวบรวมพยานหลักฐาน
ออนุมัติศาลออกหมายจับพ่อวัยหกสิบปีรายนี้
โดยขออนุมัติหมายจับต่อสารจังหวัดกาญจนบุรี

ทีนี้ชุดสืบสวนสพเมืองกาญจนบุรี
ก็นำหมายจับลงพื้นที่ไปที่ตำบลหนองย่า
ติดตามจับกลุ่มตัวคุณพ่อคนนี้นะคะ
แล้วตอนประมาณห้าโมงเย็นเมื่อวานนะคะ
ทางด้านผู้ต้องหาก็เดินทางมาที่สพเมืองกาญจนบุรี

เบื้องต้นยังให้การปฏิเสธทุกข้อหา
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็มีการสอบปากคำ
ทำประวัติแล้วก็เตรียมที่จะคุมตัวส่งสาร

เมื่อวันพุธที่ผ่านมาคุณแม่
ได้พาลูกสาววัยห้าขวบไปร้องทุกข์กับตำรวจ
บอกว่าโดนพ่อล่วงละเมิดทางเพศ
แล้วก็มีทีมสหวิชาชีพมาร่วมในการสอบสวน
ส่งตัวน้องห้าขวบไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล

ว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศจริงหรือไม่

เมื่อก่อนนี้คือเธอกับสามีแยกทางกัน

หลังจากนั้นเธอไปเอาลูกมาดูแลเอง
ก็เลยไปเรียกค่าเลี้ยงดูจากอดีตสามี
แต่ทีนี้อดีตสามีไม่ยอมจ่ายค่าเลี้ยงดู
แล้วพาทั้งลูกสาววัยห้าขวบคนนี้
รวมถึงลูกชายอีกคนนึงไปเลี้ยงดูเอง
เธอก็ไปมาหาลูกตลอดนะคะ

เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ว่าเอ๊ะทำไมลูกสาวดูซึมดูแปลกไป
พยายามสอบถามแม่ก็ใช้หลากหลายวิธีหลอกล่อ
ลูกค่อยพูดออกมา
ว่าหนูโดนพ่อทำอะไรยังไงบ้าง
แม่ก็เลยรู้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว

ก็เลยแจ้งความดำเนินคดีนะคะครับ